จากเรื่องของคนทำร้ายสัตว์มาดูเรื่องคนทำร้ายคนค่ะ
คุณผู้ชมน่าจะจำได้กรณีของน้องฟ้าที่ถูกในจ้างโหดนะคะ
เจ๊กั้งเนี่ยค่ะทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
ถูกตีที่ใบหน้าจนผิดรูปอวัยวะเพศเน่า
แล้วก็ถูกสั่งให้กินมูลของสุนัขครับ
นี่ค่ะเป็นเรื่องที่สุดสะเทือนใจสำหรับใครที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวนี้นะคะ
วันนี้นะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์รูปแล้วก็ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
อันนี้เป็นผลการเอ็กซาเรย์ร่างกายของน้องฟ้าบางส่วนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะปรากฏว่ามีร่องรอยกระดูกแตกหลายจุดเลยค่ะ
ทำให้เห็นว่าน้องฟ้าเนี่ยถูกเจ๊กั้งนายอ้วนรวมถึงสามีของเจ๊กั้ง
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนกระดูกแตกแล้วไม่ได้รับการรักษาค่ะโอ้โหก็เจอกับความทุกข์ทรมานนะคะ
กระดูกแตกไม่ได้รับการรักษาปล่อยให้หายเองตามธรรมชาติเนี่ย
มันจะทำให้การเชื่อมต่อของกระดูกผิดพลาดร่างกายก็เลยผิดรูป ครับ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ทนายเกิดผลบอกด้วยว่าน้องฟ้าถูกทำร้ายจนกระดูกแตกหักทั่วร่างกายซ้ำๆกันหลายครั้ง
ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าโดยไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ตั้งคำถามบอกคิดดูสิครับว่าจะ
ทรมานขนาดไหนนะถูก ทำร้ายขนาดนี้นะคะนี่เป็นภาพของการเอ็กซเรย์ที่วันนี้ก็ปรากฏออกมาบน เฟซบุ๊ก ของทนายเกิดผลนะคะ เนี่ยค่ะส่วนความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะ ครับ
ตำรวจไปจับกลุ่มนายนพรัชสามีของเจ๊กั้งค่ะ
ไปจับได้ที่บ้านพักนะคะเมื่อช่วงสายแล้วนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.อินบุรี
ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ แต่ก็จะมีการนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรี
ภายในวันนี้นะคะไม่ให้สัมภาษณ์อะไรรอให้การกับพนักงานสอบสวนในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
ต่อมาทนายเกิดผลวันนี้พาน้องฟ้าไปที่สภ.อินบุรีนะคะ
เอาเอกสารเพิ่มเติมเป็นแผ่นซีดีนะคะผลเอ็กซเรย์นะคะ
ไป ประกอบสำนวนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็พาน้องฟ้าไปที่นี่ค่ะ
ไปคัดทะเบียนพาณิชย์ที่เทศบาลอินบุรีเพราะว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเจ๊กั้งเนี่ย
เอาชื่อของน้องฟ้าไปจดทะเบียนการค้าแล้วให้เปิดบัญชีแทน ฮะ
มีเงินหมุนเวียนสองบัญชีรวมสิบสามล้านบาทเศษ
ในชื่อของน้องฟ้า นะคะเขาก็จะเอาเอกสารตรงนี้ค่ะ ครับ
ไปร้องกับสรรพากรจังหวัดสิงห์บุรีตรวจสอบเส้นทางการเงินเจ๊กั้งกับสามี
ว่าใช้บัญชีน้องฟ้าไปทำธุรกรรมการเงินอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเลี่ยงภาษีอะไรหรือเปล่า

ถ้าพบก็คงจะมีงานงอกเพิ่มขึ้นมาล่ะค่ะ
ก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ